ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะมีคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้าไปเลย
เข้าไปในธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรำ
ถือปืนเข้าไปบุกเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ชิงเงินในธนาคาร

แล้วก็ช่วงเวลาในการก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ ครับ
แล้วก็หนีไปค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สำหรับพฤติการของคนร้ายที่ก่อเหตุภาพนี้ค่ะ
นี่ก็เดี่ยวเข้าไปเลยเป็นผู้ชายนะคะ
คนนี้อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ได้ ครับ
ใส่เสื้อยืดแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
เข้าไปชิงทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์
ได้เงินไปล้านกว่าบาทช่วงบ่ายเมื่อวาน
ตำรวจภูทรเมืองบุรีรำและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

จากการสอบสวนเบื้องต้นธนาคารสาขานี้
ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
คือจะมีแค่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่เขาไปดูแลความเรียบร้อย
ประจำศูนย์ราชการตามปกติ
เงินที่ได้ไปเป็นเงินที่พนักงานร้านสะดวกซื้อเพิ่งเอามาฝาก
พนักงานธนาคารกำลังตรวจนับจะเอาเงินเข้าระบบบัญชี
เงินยังไม่เข้าระบบด้วยซ้ำคนร้ายมาก่อเหตุ
ไม่ถึงนาทีนะตามเวลาจากเนี่ยภาพในกล้องวงจรปิด
ค่ะ ก็จากการดูจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะครับ
ก็มีรถที่วิ่งออกไปเนี่ยกันในเวลาใกล้เคียงกันอยู่สามคันนะครับ
ซึ่งในเบื้องต้นนี้ก็ได้ ทางทีมงานสืบสวน

ก็ได้ตัดไปบ้าง ประมาณสองคันครับเหลืออีกคันหนึ่งซึ่ง
ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นคนร้ายหรือเปล่า
แต่ว่ามีแนวโน้มอาจจะเป็นไปได้ก็ก็กำลังพิสูจน์ทราบอยู่ครับ
ในเบื้องต้นนี้เราเห็นคนเดียวนะครับ
แต่ว่าในรถเนี่ยมันมันมองไม่เห็นในรถนะครับ
ก็ไม่ทราบว่ามันจะมามากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
แต่คาดว่าดูเบื้องต้นนี้น่าจะเป็นคนเดียวนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่ธนาคารที่เกิดเหตุวันนี้นะคะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาย่อยเนี่ยก็ยังเปิดทำการปกติ
แต่ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหมือนเดิม
มีแต่เจ้าหน้าที่อศค่ะที่เขาดูแลความเรียบร้อย
บริเวณประตูทางขึ้นลงด้านหน้าและด้านหลังของสารกลางเท่านั้น
ตำรวจบอกว่าแบบนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกับทางจังหวัด
เรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยที่ศูนย์ราชการ
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำนะคะ
ล่าสุดตำรวจบอกว่าจับคนร้ายได้แล้วค่ะ

ร้อยโทจารุภูมิปานาโต สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งค่ะ
เขาถูกส่งไปช่วยราชการในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
เป็นทหารด้วย เขาสารภาพว่าก่อเหตุคนเดียว อ่า
บอกว่ามีหนี้สินส่วนตัวหาทางออกไม่ได้ ครับ
เลยตัดสินใจเนี่ยไปจี้ชิงเงินในแบงค์เนี่ยค่ะ
จะเอาเงินไปใช้หนี้ นี่พอจับตัวได้ก็เอาตัวไปค้นหาเงินนะคะ
ว่าเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหน ที่บ้านพักของเขาอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำเนี่ยค่ะ ครับ
เจอเงินห้าแสนบาทอยู่ในบ้าน แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาไปขุดดินฝังเอาไว้อะ
อ่าอีกสามแสนก็ต้องพาเจ้าหน้าที่ไปขุดดินอะ
แล้วก็เอาเงินออกมา ส่วนอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเอาไปใช้หนี้แล้ว ก็เป็นแปดแสน
อ๋อเหรอ อีกห้าหมื่นบาทเขาเก็บไว้ในรถเพื่อที่จะมาใช้จ่าย
แต่ตำรวจก็มาจับกลุ่มตัวได้ซะก่อนนี่ นี่ค่ะ อืม อ้าว แม่ ก็ อืม
แสนห้าเดี๋ยวก็ต้องไปเอาคืนจากเจ้าหนี้เขาอะเพราะว่านี่ของแบงค์เขาใช่ไหมค่ะ